คุณผู้ชมมาสนุกสนานกันต่อดีกว่า

คุณผู้ชมจะไปงานกันนี้งานนี้เลยค่ะ
เทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพที่จังหวัดนครสวรรค์
ต้องบอกว่าตะลุงตุ้งแช่
เป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดนะคะแล้วเขามีขบวนแถว
โอ้โหดาวดังดาราดังซุปตามากันเพียบเลยค่ะ

ไปทั้งทีก็ต้องไปบุกถึงห้องแต่งตัวเลย
ทีมันจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหแต่ว่าฟิล์มไม่เจอนานหล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับ จริงๆวันนี้คือเป็นนานแล้วไหมคะ
ปกติก็ไม่ได้ใส่เลยครับปกติก็ใส่มากสุด
ก็แค่ชุดไหว้เจ้าชุดจีนสีแดงอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้มันเหมือนเอ่อเหมือนฮ่องเต้เหมือนกันนะ
อ่าครับเต็มยศเต็มยศ
กะจะขออะไรเป็นพิเศษไหมคะไหนก็มาแบบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
ก็ขอให้แบบเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้ครับ

อาจารย์และตอนนี้เราก็อยู่เบื้องหลังจริงนะคะเพราะว่าอยู่บนรถแห่เลย
เบื้องหลังที่ว่าเราเจอสาวงามทั้งสามท่านนะคะนี่

สองพันยี่สิบสอง สวัสดีค่ะ มุกอัญญพัฒน์ปิติประจักษ์วัฒน์ค่ะ รองอันดับหนึ่งนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ

ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาขึ้นรถแห่ขนาดนี้ค่ะ
ถ้าสมมติพี่ให้ลองแบบว่าโพสต์ที่เราต้องโพสต์แบบว่าเฮ้ยเราอยู่บนขบวนแห่แล้วอะมันต้องโพสต์ยังไงเออ เออยอมนะชาวบ้าน เราเป็นสาวหวานแล้วก็เป็น

มากต้องได้คำตอบค่ะใบเฟิร์นนะคะยืนยันว่า

ว่าค่ะขาใบเฟิร์นค่ะใบเฟิร์นค่ะเออนะคะบอกว่าทุกวันนี้ยังเขิน
นตัวเองอยู่เลยค่ะและนายก็เป็นคนที่ดูแล

คนจริงอย่างเราก็เลยตอบไปว่า

เอาจริงๆว่านายปกติส่วนใหญ่นะนายจะหลังๆนายจะเรียกคนว่าใบคะ ไม่
ค่อยคุ้นค่ะคนจริงอย่างเราก็เลยตอบไปว่า

มันก็ยังคงอยู่อะค่ะ อ๋อเห รอ อืม ฟิล เพื่อน เออ อ๋อ นี่ค่ะ เอ้าอุ๊ยก็นึกว่าจะแบบ พลอย ค้าตอบออกมา เออต้องมีค้า ลงท้ายมันจะได้ หวาน ๆนี่ค่ะ อืมอย่าง นี้แหละ วา ปรือ อ๋อ ต้องต้องขาใช่ไหม ไหนไหนลองลองใหม่ลองใหม่ ขา อ๋อ โทษโทษ นะคะ
อันนี้เป็นเพื่อนปลอมๆแล้วค่ะ ไม่คุณผู้ชมแต่ว่าเขา

อ่าแต่ว่าไม่รู้แหละฉันก็รอลุ้นอีกนะคุณผู้ชมว่าจะมีภาพคู่หรือเปล่าเพราะว่าหนุ่มนายนี่แหละเป็นคนบอกว่า
พี่ที่งานนี้เขาบอกว่าพี่ไปสัมภาษณ์ใบเฟิร์นสินครสวรรค์

แล้วคุณผู้ชมไหนได้เจอหนุ่มฟิล์มค่ะหล่อนะเข้ามาลุกห้องเต้เลยค่ะ
ก็เลยอัปเดตนะคะเรื่องสุขภาพหลังที่ผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่ว
นะคะตอนนี้ดีแล้วค่ะพักฟื้นหกเดือนแล้วก็ล่าสุดแข็งแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มีคนคุยเรื่อยส่วนข่าวกับพี่ลาล่าที่บอกว่าซุกลูก
เป็นแฟนกันมายี่สิบปงยี่สิบปีอะไรเนี่ย
ที่มันเป็นข่าวไงตอนนั้นคน พาดหัวผิดสนิท กัน

เอาเป็นว่าไปฟังหนุ่มฟิล์มกันเลยค่ะ

ผมก็แบบงงอะแต่ผมไม่ได้ไปตามอะ
ผมก็ว่าคนอ่านก็คงรู้อยู่แล้ว
ว่ามันคงเป็นข่าวขำมันคงเป็นข่าวเรียก

มันก็อิ่มตัวแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่า

จริงครอบครัวก็เป็นสิ่งที่มองตลอดนะครับ
แต่ว่าทุกวันนี้ผมก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะครับ

ตุงแช่คุณผู้ชมแล้วดิฉันอะ
ไปปากน้ำโพครั้งแรกในชีวิต
เพิ่งรู้ว่าเขาแห่ขบวนกันถึงเที่ยงคืน

สรุปปากน้ำโพมันโกจริงไหม?